ในการทำหน้าพรานช่างจะต้องเริ่มต้นด้วยการคัดเลือกไม้ที่นำมาขุดมาแกะ
ซึ่งนิยมใช้ไม้ขนุน เพราะสะดวกในการขุดแกะด้วยเป็นไม้เนื้ออ่อน
ช่างก็จะต้องเตรียมไม้ที่จะแกะมาเกลาผิว
แล้วทำการร่างโครงหน้าพรานเสียก่อน เพื่อให้ได้ขนาดโครงหน้าตรงตามความต้องการ
แต่สำหรับช่างที่มีความชำนาญก็สามารถใช้ทักษะขึ้นโครงหน้าพรานได้เลย
ด้วยการถากผิวนอก แล้วค่อยๆลงรายละเอียด จนได้เป็นรูปหน้ากากหน้าพราน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน